พาคุณผู้ชมไปออสเตรเลียกันหน่อยค่ะไม่ได้พาไปท่องเที่ยวนะคะ
แต่ว่าอยากพาไปดูกิจกรรมดีๆ ออสเตรเลียเขาเปิดโอกาสให้ผู้พิการทางสายตาได้ขับรถด้วยตัวเอง
บางคนขับได้ถึงกว่าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
เปิดโอกาสให้พวกเขาสามารถขับรถเองได้เป็นครั้งแรกในชีวิต
ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นภายในสนามแข่งรถค่ะ
แล้วก็ผู้พิการทุกคนจะมีผู้ที่นั่งเป็นเพื่อนร่วมทางไปด้วย
คอยบอกทิศทางเพื่อความปลอดภัย

เขาขับรถในทางตรงด้วยความเร็วถึงกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยมีครูผู้ฝึกสอนคอยบอกทิศทางอย่างใกล้ชิดนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีครูผู้ฝึกสอนอยู่ใกล้ชิดแต่ว่าคุณแม่ค่ะ
เป็นห่วงเหลือเกินคอยเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดอีกเหมือนกันอยู่ข้างสนาม
แต่ทุกอย่างผ่านไปอย่างราบรื่นค่ะ
เช่นเดียวกันกับผู้พิการทางสายตาที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนเลย
ครูผู้ฝึกเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ถึงแม้ว่าคนกลุ่มนี้จะมองไม่เห็น
แต่ประสาทสัมผัสหลายอย่างของพวกเขาดีกว่าคนปกติหลายเท่าค่ะ
แล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยจริงขับรถได้ดีกว่าที่คิดอีก

ทำให้คนกลุ่มนี้ไม่เคยได้รับโอกาสที่จะขับรถได้ด้วยตัวเอง

ผู้พิการทางสายตาทุกคนที่ผ่านการขับรถ
ก็จะได้ประกาศนียบัตรรับรองด้วยนะคะ

จะทำให้ผู้จัดงานต้องใช้ค่าใช้จ่ายไปไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
แต่คำตอบของพวกเขาเขาบอกว่าคุ้มค่าแล้ว
กับรอยยิ้มที่เขาได้จากผู้ร่วมกิจกรรม

ที่ได้เห็นรอยยิ้มของคนที่พวกเขารักสมหวังนั่นเองค่ะ